เดือนตุลาคมนี้มีวันสำคัญเชิงสัญลักษณ์หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ

เมื่อวานนี้ก็มีการเผยแพร่ข่าวกันว่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
ให้ระวังอาจจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
โดยรองพบตรก็ออกมาเตือนพื้นที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้าต่าง
นายกบอกว่าตอนนี้ขอสื่อมวลชนอย่าขยายความจนทำให้เกิดความตื่นตระหนก
เพราะบางคนอาจจะไปเชื่อมโยงกันกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกันก่อนครับ
ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะนะ เป็นเรื่องของการทำงานด้านการข่าวของเขานะและใช้วิธีการสืบสวนดำเนินดำเนินการอยู่ รอผลในที่ใจเย็น แล้วก็ว่าโคกันมากๆมันดีที่ไหนล่ะ อ๋อมันเกิดใครก็ช่างเขาเถอะนะ ไปให้ความสำคัญกับวันเกิดเขาทำไมล่ะ นะ ไม่มีประโยชน์อะไร
นะถ้าผมพูดแรงเกินไป เขาก็เป็นประเด็นในการที่เขาจะต้องมาใช้ความแรงตอบโต้กลับมาไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลย นอกจากนี้นะครับด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาสั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยแจ้งเตือนแจ้งเฝ้าระวังไปยังพื้นที่สำคัญแต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นจุดใดบ้างเพราะยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการ
ไม่ได้กังวลพื้นที่ใดเป็นพิเศษนะครับ ส่วนเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
พลเอกทวีปเนตรนิยมบอกถึงกรณีดังกล่าวนะครับว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้ประชาคมข่าวกรองทั้งหมด
เร่งติดตามและแจ้งเตือนโดยเฉพาะจุดที่คาดว่าจะมีผลกระทบมากที่สุด
หากพบสิ่งผิดปกติต้องเร่งดำเนินการระงับยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุ
ส่วนการเปิดเผยการแจ้งเตือนต่อสาธารณะในครั้งนี้
เพื่อให้ประชาชนช่วยกันแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่
หากพบความผิดปกติจะได้สืบสวนขยายผลต่อ
และยุติไม่ให้เกิดการก่อเหตุขึ้นนะครับ
นอกจากนี้เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ยังบอกอีกด้วยว่าการแจ้งเตือนในครั้งนี้
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเชื่อมโยงกับการก่อเหตุ
ใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม
หรือไม่หรือว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใด
แต่เมื่อมีรายงานข่าวก็ต้องนำมาวิเคราะห์ข้อมูล
โดยยืนยันว่าติดตามความเคลื่อนไหวของทุกกลุ่ม
ไม่เว้นกลุ่มความเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยครับ